คุณผู้ชมครับไปดูชีวิตของน้องจ่อยนะครับ
แล้วก็อาการป่วยของน้องเขาเด็กห้าขวบเอง
แต่ป่วยหนักพอสมควรนะครับลำไส้ไม่ทำงาน
แต่ว่าหลังจากที่ข่าวเองหลังจากที่โลกโซเชียลเอง
เสนอข่าวของน้องไปก็มีผู้ใจบุญ
ร่วมบริจาคเงินในการที่จะให้น้องเขาได้รับการรักษา

ขณะที่คุณตาได้ขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่าน
ที่ร่วมกันช่วยเหลือในการที่จะรักษาชีวิตของน้องจ่อยต่อไปครับ

พรพรมม่วงอ่อนนะครับ
วัยห้าขวบเป็นเด็กที่ป่วยโรคภูมิประสาทลำไส้ไม่ทำงาน
อาการดีขึ้นตามลำดับแถมอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
ให้คุณตาเมื่อสักครู่นี้คือคุณตานะ
คุณตาดีดกีต้าประกอบการร้องเพลงโชว์ผู้สึกข่าวแบบสด
ก็แน่นอนแล้วฮะเป็นที่ประทับใจ
แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหน้องจ่อยเขาสุขภาพกายดีขึ้น

หลังจากที่สื่อได้นำเสนอข่าวของหลานชายไป
มีผู้ใจบุญจากทั่วประเทศโอนเงินมาให้แล้วกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ยืนยันว่าจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่า

โดยได้ทำบัญชีรายจ่ายไว้ในสมุดบัญชีทุกครั้งอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยครับ
ขอขอบคุณผู้ใจบุญทั่วประเทศนะครับ
ที่ช่วย ช่วยเหลือน้องเขานะ

มีเครื่องมีอะไรที่ต้องทำให้น้องเขามี ชีวิตที่ดีขึ้น

แม้ว่าตอนนี้ท้องของน้องยังโตอยู่

หมอเปลี่ยนสารอาหารใหม่ให้ทุกเดือน
เพื่อให้ร่างกายปรับตัวในทางที่ดีขึ้นตามลำดับด้วยนะครับ
น้องจ่อยเป็นลูกกำพร้าคุณพ่อคุณแม่เลิกกันตั้งแต่น้องยังเล็กอยู่เลย
ทุกวันนี้อาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายที่บ้านโชคชัย
ตำบลตรวจอำเภอศรีนบรงจังหวัดสุรินทร์นะครับ
น้องจอยมีอาการตั้งแต่หกเดือนแล้ว
เริ่มจากท้องอืดขับถ่ายไม่ออกเด็กหกเดือนก็บอกอะไรไม่ได้หรอกนะฮะ
แต่ว่าความทรมานของเขาก็น้องเขาก็ร้องตลอดเวลาคุณหมอตรวจก็พบแบบนี้นะครับ
ท้องอืดขับถ่ายไม่ได้ท้องบวมใหญ่ขึ้นเรื่อย
แพทย์ต้องผ่าตัดลำไส้ให้ตอนอายุหนึ่งขวบสี่เดือนคุณ

จนปัจจุบันอายุ ห้า ขวบผ่าตัดมาแล้ว สาม ครั้ง ยังต้องให้อาหารทางเส้นเลือดดำและขับถ่ายทางหน้าท้องอยู่
เมื่อสักครู่เราขึ้นเลขบัญชีให้คุณผู้ชมอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ให้คุณผู้ชมที่มีใจบุญสามารถที่จะมอบเงินช่วยเหลือให้กับน้องเขาได้ด้วยนะครับ
ซึ่งคุณตาเขาก็แจกแจงรายละเอียดออกมานะคะ
แล้วตอนนี้น้องจ่อยเขาก็นอกจากฝึกร้องเพลงแล้วก็อาจิตใจดีขึ้น อารมณ์ดี ขึ้นเล่นกีตาร์ด้วย เล่นกีตาร์เองด้วย เหรอลูกโอ้เล่น
เองด้วยเหรอ ฝึก เล่นเห็น คุณตาเล่นก็เลยฝึกเล่นนะ ฮะ อ่าฝึกเล่นฝึกเล่นกำลังฝึกเล่น ค่ะ

ฟังอีกสักรอบแล้วกันเพลงจากน้องจอย น้องจอยครับ
ร้องให้ฟังหน่อยครับ
เกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ
มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตาม
กาลเวลา มันสิมาดนปานใด

จดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อ
กัน สวรรค์แยกไก่
สองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญา

ที่ยังคง แม้ว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง
บ่เคยคิดสัญญานะคน สิเคียงข้างให้ได้ห่วงหัวใจยังคง บ่มี หยังมาพันทลาย
ความมักเขาสองลงใด แม้สิ้นสลายยังมั่นคงคือ
จนตอนเลิก ฮักที่แล แต่เหกุดฟ้า ต้องมีน้ำตา
เข้ามาเด้งเติมความปวดร้าวที่
มาเสริมก็เคยกิน ในวัน
นี้เจอกันแล้ว ยังบอกแคล้วต้องต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นยังบ่สนใจ ให้กล้องตาได้กี่พันปี จะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่า
โอ้โหนี่แหละครับเพลงของน้องจอยเพลงคู่ครองของคุณก้องห้วยไร่

จ่อยครับกำลังใจน้องดีมากทุกคนให้กำลังใจน้องด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็บริจาคมาได้นะคะครับ
สำหรับการช่วยเหลือแล้วก็ต่อชีวิตน้องจอยเพราะว่าจะต้องรักษาไปอีกนานนะคะ ใช่ครับ